คุณผู้ชมคะจากกรณีที่มีภรรยาถูกรถเมทับจนเสียชีวิต
และสามีบอกว่าคดีไม่คืบหน้าไปร้องขอความเป็นธรรม
ก็คือกอดรูปภรรยานอนอยู่กลางถนนเลยที่รัชโยธินเนี่ยนะคะ
ล่าสุดค่ะได้มีการเจรจากับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
แล้วก็ได้มีการมอบเงินช่วยเหลือเยียวยาของครอบครัวผู้เสียชีวิตแล้วค่ะ
เมื่อช่วงเช้าค่ะนายโชคชัยบัยพฤกษ์วัยสามสิบหกนะคะ
พร้อมน้อง คิกเกอร์วัยสิบเจ็ดปีก็คือสามีและลูกชายของผู้เสียชีวิตนะคะ นี่เดินอ้อมตรงนี้
นี่ก็คือรูปของผู้เสียชีวิตนะคะที่ถือไป
นางดวงใจใบยพฤกษ์อายุสามสิบสามปีถูกรถเมล์สายสามเก้าทับจนเสียชีวิต
คดีไม่คืบหน้าก็เลยต้องไปนอนร้องขอความเป็นธรรมที่เกาะกลางถนนแยกรัชโยธิน
ได้ไปที่สนผลโยธินเมื่อเช้าค่ะไปเจรจากับตัวแทนขอสมกคู่กรณี
และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อหารือเกี่ยวกับการจ่ายเงินช่วยเหลือเยียวยา
และความคืบหน้าทางคดีด้วยนะคะ
หลังการเจรจาได้ข้อสรุปแบบนี้ค่ะ
รถจักรยานยนต์ของผู้เสียชีวิตไม่มีประกันภัยและพรบ.
ทำให้ไม่ได้รับการชดเชยแต่กรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพกระทรวงยุติธรรม
อบเงินช่วยเหลือเยียวยา ห้าหมื่นห้าพัน บาท
สำนักงานคอปภ มอบเงินให้อีก สามหมื่นห้าพัน บาทรวมเป็น เก้าหมื่น บาทนะคะ
ทางครอบครัวของผู้เสียชีวิตก็พอใจกับเงินเยียวยานะคะ
นายโชคชัยสามีของผู้เสียชีวิตก็คือคนที่นอนกอดรูปภรรยาอยู่เกาะกลางถนนนะคะ
ก็บอกว่าพอใจกับการเจรจาในวันนี้
ขอบคุณสื่อมวลชนที่ช่วยเป็นกระบอกเสียง
และตำรวจสนพหนโยธินที่ไม่นิ่งเฉยกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เงินช่วยเหลือเยียวยาที่ได้จะนำไปใช้หนี้ที่ยืมมาในการจัดงานศพให้กับภรรยา
จ่ายค่าห้องเช่าที่ค้างอยู่สองเดือนเป็นเงินห้าพันบาท
จากนั้นจะกลับไปหางานทำที่บ้านเกิดที่จังหวัดร้อยเอ็ด
ส่วนเรื่องคดีค่ะก็มีทีม ของ ทนายรณรงค์ แก้วเพชร นะคะ เข้ามา ช่วย เหลือแล้ว นะคะ แล้วก็ เพิ่ม เติมเจ้าหน้าที่โทร มา แจ้งว่าเงินจะโอน เข้า ไม่เกินเย็นนี้ ขอแจ้งนะครับว่าผมวันนี้ผมพอใจมากเลย แล้วก
ภูมิใจมาก สิ่งที่สำคัญที่สุดที่ผมอยากขอบพระคุณก็คือสื่อครับ ขอบคุณสื่อที่สุด หากมีสิ่งใดผมตอบแทนได้ ผมจะทำนะครับหนึ่งเบื้องต้นนะครับ ตามที่ผมบอกผมเป็น หนี้โดยที่ ผมไม่ได้สร้างเองอยู่ดีๆมันก็ผมพบเป็นหกหมื่นบาท คือเงินส่วนที่ผมไปฌาปนกิจศพ ภรรยาผมผู้เสียชีวิต
ผมจะเอาเงินส่วนนี้ไปใช้หนี้ให้ผมทั้งหมดก่อนเบื้องต้นนะครับ
แล้วก็เงินค่าเยียวยาชดเชยก็เป็นของส่วนของบุตรแล้วก็ แม่ผู้เสียชีวิต
ลูกชายวัยสิบเจ็ดปีของผู้ตายบอกว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นเช้าสิบห้าตุลาคมนะครับ
วันนั้นเขาขี่จักรยานยนต์ไปส่งแม่เพื่อไปทำงานแถวรัฐพร้าวนะฮะ
เลี้ยวออกจากซอยที่เป็นซอยผลโยธินยี่สิบแปดมาถึงแยกรัชโยธินเนี่ย
ได้ยินเสียงรถเบรกอย่างแรงแล้วก็เสียงของแม่ที่ซ้อนท้ายตะโกนเรียกอยู่สามครั้ง
ตัวของเขาเนี่ยกระเด็นตกจากรถไปฝั่งซ้ายของถนน
แต่แม่ถูกรถเมทับพร้อมกับจักรยานยนต์

เขาบอกว่าทุกวันนี้ภาพเหตุการณ์ยังติดตาอยู่นะฮะ
เสียงของแม่ที่เรียกชื่อเขาเนี่ยยังกล้องอยู่ในหูเลยนะครับ
ลุกมาอีกทีก็แม่นอนไปแล้วครับ
เขาเสียผมกระเด็นไปทางซ้ายครับ
แล้วฝั่งนั้นมันไม่มีรถผมก็เลยไม่เป็นไรแต่แม่ลงทางขวาแล้วก็โดนรถครับ ตำรวจบอกว่าวันนี้ก็เป็นการเจรจาแล้วก็ช่วยเหลือเยียว
ยากันนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการเยียวยาไม่ได้เป็นการชี้ว่าใครผิดใครถูกนะฮะเรื่องนี้ยังเป็นคดีที่ต้องสืบสวนสอบสวนดำเนินคดีกันต่อไป